ดูเรื่องของอุบัติเหตุบ้างค่ะนี่เป็นรถเก๋งชนกับรถกระบะนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายสุวรรณสอนขาเข้าจังหวัดสระบุรี
และเหตุการณ์นี้เนี่ยมีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายรายด้วยกันนะคะ
ที่เกิดเหตุค่ะพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีบรอน
ทะเบียนยหญิงฮนกฮูกสองหกสี่เจ็ดกรุงเทพ
ชนกับรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีเขียวค่ะทะเบียนบ่อใบไม้พอพาน
แปดหกหนึ่งศูนย์ พิจิตรเนี่ยค่ะพลิกตะแคงเลยนะคะ
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายพังยับเยินทั้งสองคันและมีต้นไม้
เกาะกลางถนนเนี่ยถูกชนขาดครึ่งไปหนึ่งต้น คนขับรถเก๋งเนี่ย
เด็นออกมาจากรถนะคะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่ง
ศพคือนายสงวนธรรมธนสิทธิ์อายุเจ็ดสิบหกปี
อยู่บ้านเลขที่ห้าห้าห้าหมู่สองตะบนยางงาม
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์สภาพศพศีรษะเปิด
มันสมองไหลเลือดไหลนองพื้นนะคะนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างเกาะกลาง
สวมชุดเสื้อเชิดแขนสั้นลายดำขาวและนุ่งกางเกงขายาวสีดำนะคะ
ส่วนฝากฝั่งของรถกระบะยี่ห้อนิสันสีเขียว
ก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสี่รายหน่วยกู้ชีพค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนาทราบชื่อคือนายพาลี
ราชวงศ์อายุสามสิบปีคนขับรถกระบะ นางกุหลาบกาด
ธัญกรอายุสามสิบเก้าปีภรรยาเด็กชายโบ้อายุหกขวบลูกชาย
และนายมานิดยอดแสงอายุสี่สิบเจ็ดปีทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวจังหวัดพิจิตรนะคะ
นายพาลีซึ่งเป็นคนขับรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีเขียวบอกว่ารถเก๋งอะค่ะพุ่งข้ามเกาะกลางถนนแล้วมาชนรถตัวเองเข้าอย่างจัง
ทำให้รถพลิกตะแคงบาดเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะคะ ห่างออกไปราวยี่สิบเมตรนะคะ
พบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุแคปสีบรอนทะเบียนบใบไม้บใบไม้ แปดสามแปดห้า สระบุรีที่จอดเกยอยู่บนเกาะกลางถนน แล้วก็ด้านหน้า
ถูกชนยุบเสียหายเล็กน้อยนะคะ มีนายชวลิตจตุลีอายุ หกสิบสี่ ปีเป็นคนขับกระบะ
ยืนรอให้การกับตำรวจค่ะ เขาเล่าว่าขับรถมาจากอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
จะไปส่งลูกสาวที่นครนายก ทีนี้รถเก๋งอะค่ะขับมาด้วยความเร็วตามหลังมานะคะ
แล้วก็แซงขึ้นหน้า ทีนี้ปรากฏว่าไปเสียหลัก
ขึ้นเกาะกลางถนนชนต้นไม้แล้วไปชนรถกระบะที่วิ่งสวนมาอย่างจังอะนะคะอะฟัง
ฝั่งด้านของคนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ

ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมและคนขับรถกระบะให้ละเอียดอีกครั้งก่อนดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
มีอีกอุบัติเหตุหนึ่งค่ะ อันนี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช เป็นรถบรรทุกหกล้ออีซูซูสีขาวนะคะ
ทะเบียน เจ็ดหนึ่งขีดหนึ่งเจ็ดแปดหก เพชรบุรี ไปชนท้ายรถเทรลเลอร์ ก่อนจะพุ่งชนเหล็กกั้นราวสะพาน หน้ารถก็พังยับเยินนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียฝั่งขาล่องหมู่สิบบ้านวัดขนานตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่ค่ะ
ภายในรถเบาะนั่งคนขับพบนายฉัดชัยสุคลธามาศอายุ สามสิบสอง ปี
ขาเขาเนี่ยถูกเหล็กหน้ารถที่พังยุบเนี่ยอัดติดพวงมาลัยอยู่นะคะ ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
ก็พอจะให้รายละเอียดคร่าวด้วยว่าขับรถบรรทุกขนมปังจากกรุงเทพ
เพื่อจะไปส่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ปรากฏมาถึงที่เกิดเหตุเขาวูบค่ะเขาหลับใน
มารู้ตัวอีกทีรถพุ่งไปชนท้ายรถเทรลเลอร์ที่วิ่งอยู่ด้านหน้าจนพังยับเยินแล้วนะคะ
ฟังเสียงของคนขับรถบรรทุกหกล้อหน่อยค่ะ ครับจะไปหาดใหญ่ เป็นนมครับขนม บรรทุกของอะไรอะ ขนมมันนะออกจากกรุงเทพกี่โมง ออกจากกรุงเทพมาตอนประมาณบ่ายสองพี่ แล้วถึงอยู่ๆเป็นยังไง บูบครับ
แล้วมากับใคร แฟนเจ็บไหม มากับแฟนครับ แฟนเจ็บครับ เนี่ยค่ะเขาก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงนะคะนำเครื่องตัดทางตัดซากเหล็ก
ด้านหน้าข้างประตูคนขับเนี่ยเพื่อนำตัวนายฉัตรชัยออกมาแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่นะคะ
ก็บาดแผลส่วนใหญ่คืออยู่ที่ขาทั้งสองข้างอะค่ะ
ส่วนนางสาวขติยาสงสัยอายุ สามสิบ ปีภรรยาที่นั่งมาด้วยกันเมื่อเมื่อกี้นะคะเขาให้การบอกว่ามากับภรรยา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิศรัทธาสามัคคีการกุศลช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
มีแค่บาดแผลถลอกนะคะแต่มีอาการเวียนศีรษะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองร้อยเมตรก็พบรถเทรลเลอร์สิบแปดล้อยี่ห้ออิซูซูสีขาว
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสี่แปด สงขลาจอดอยู่ข้างทาง
หลังรถด้านซ้ายมีรอยถูกชนแผงไฟเลี้ยวก็ได้รับความเสียหายค่ะ
เทลเลอร์คันนี้คือถูกรถหกล้อเมื่อกี้พุ่งชนท้ายนะ
สอบสวนนายชนทิศแช่มช้อยค่ะอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับรถเทรลเลอร์ให้การว่า
เขาขับรถบรรทุกสินค้าพวกเครื่องสำอางครีมทาหน้ามาจากอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
จะไปส่งสินค้าที่มาเลเซียทีนี้กำลังขึ้นเนินอยู่เลนขวาค่ะ
ก็มีรถกระบะขับแซงตัดหน้า จากนั้นจู่ๆรถหกล้อมาไงไม่รู้พุ่งชนท้ายเสียหลักเลยนะคะ
แต่ยังดีที่เขาบังคับรถได้ค่ะ
หลังจากพนักงานสอบสวนตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมถ่ายภาพความเสียหายแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะต้องเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ